แต่ถ้าเป็นเรื่องมุกต้องพิจารณาโดยดี

แต่เป็นมุกใหม่ที่เราเพิ่งได้ยินโอเค
โอเคครับไปต่อกันเลยนะครับที่จังหวัดพัทลุงนะครับครับครับ
ชาวบ้านนะครับรวมตัวกันนะครับขับไล่คณะกรรมการวัด

แต่ว่าพอเป็นผู้รับเหมามาเสร็จปั๊บนะครับ
เอาหลังคาออกโบสถ์ออกทุบโบสถ์หมดเลย

เป็นเรื่องนะครับเพราะว่าไม่พอใจที่
ทำไมบอกอีกอย่างทำอีกอย่างครับ

ที่วัดป่าบอนต่ำตำบลป่าบอน

ตำบลวังใหม่กว่าสามร้อยคน

โดยไม่แจ้งชาวบ้านได้รับทราบครับ

พร้อมติดตั้งช่อฟ้าใบรกา

ซึ่งผู้รับเหมาก็ได้เข้ามารื้อหลังคาเสร็จแล้ว

ผู้รับเหมากลับใช้รถแบ็คโฮล
มารื้อพระอุโบสถลงมาทั้งหลัง
จนเหลือเพียงซากเท่านั้น

เอ๊ะไม่เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้นี่

สถาปัตยกรรมเก่าแก่คู่วัด
มารวมกันขอข้อเท็จจริงว่า

ขณะที่นายเนรมิตอรันศาล
ผู้รับเหมาก็แจ้งว่า
ได้รับการว่าจ้างจากพระครูสุทธิธรรม

ให้ลื้อหลังคาพระอุโบสถและติดช่อฟ้าใบละกาใหม่
ซึ่งเมื่อเข้ารื้อหลังคาเสร็จนะครับผมก็พบว่า
เสาพระอุโบสถไม่มีเหล็กเส้นด้านในเลย
ว่าจะไม่สามารถรับน้ำหนักหลังคาที่จะปรับปรุงใหม่ได้
จึงได้หารือกับเจ้าอาวาสและคณะกรรมการวัดก็ได้มติ
บอกผมแล้วว่าให้ลื้อพระบัวสดทั้งหลังทิ้งได้เลยแล้วก็สร้างใหม่ทดแทน
เท่านั้นแหละครับชาวบ้านทั้งหมดที่มารวมตัวกันก็ไม่พอใจ
การกระทำของคณะประการวัดที่ไม่บอกไม่กล่าวชาวบ้าน
หรือเปิดเวทีถามความคิดเห็น
ซึ่งคณะประการวัดทั้ง ยี่สิบห้า คนก็ได้ประกาศลาออกนะครับ
เพื่อแสดงความรับผิดชอบ
พร้อมขอโทษชาวบ้านที่ลงมติให้รื้อพระอุโบสถเก่าแก่โดยภารการ
ซึ่งชาวบ้านที่มาชุมนุมทั้งหมดก็พอใจนะครับ
พร้อมกับให้อบตป่าบอนต่ำนะครับ
เข้ามาดูแลการสร้างพระอุโบสถใหม่ทดแทนให้แล้วเสร็จ
และเลือกคณะกรรมการวัดชุดใหม่เข้ามาดูแลพัฒนาวัดต่อไปนะครับ